เรื่องนี้เนี่ยใครที่จะไปทำศัลยกรรมอะไรเนี่ย
ต้องดูให้ดีบางทีดูรีวิวอย่างเดียว

กรณีนี้ที่เกิดขึ้นเป็นการทำศัลยกรรมหน้าอกค่ะ
คลินิกแห่งหนึ่งที่จังหวัดปฐุมธานี
ปรากฏว่าพอไปทำมาแล้วคุณผู้ชม
มันมีหนองมันเลือดคั่งด้วยค่ะ
คือนมเน่าเรื่องนี้ก็เลยต้องมีการไปร้องกับกองปราบ
ให้ดำเนินคดีกับเจ้าของคลินิกนั่นเอง
นี่แหละค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

เป็นผู้เสียหายจากการศัลยกรรม
เสริมหน้าอกที่คลินิกแห่งหนึ่งที่ปฐุมธานี
แล้วก็มีการนำเอกสารนำหลักฐานต่างๆเนี่ยนะคะ
ยื่นต่อพนักงานสอบสวนกองปราบ
จะให้ดำเนินคดีกับเจ้าของคลินิกค่ะ
เพราะว่าพอทำหน้าอกไปแล้วเนี่ย

คืออักเสบบวมแดง
มีหนองไหลออกมามีเลือดคั่งด้วย
แต่ทางคลินิกไม่ได้มีการออกมารับผิดชอบนะคะ
โดยผู้เสียหายก็ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว
แล้วรีวิวนั้นเอาจริงมันก็น่าเชื่อถือ
มีการผ่าตัดจากแพทย์ศัลยกรรมชื่อดังเลยนะ
มีราคาโปรโมชั่นน่าสนใจค่ะ
ก็เลยตัดสินใจทำศัลยกรรมคลินิกที่หน้าอกดังกล่าว
เมื่อเดือนสิงหาคมวันที่ สาม สิงหาคม
ราคาเนี่ย สามหมื่นหกพัน บาท

ใช่ค่ะทีนี้เมื่อวันที่หกสิงหา
ก็เริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้นบริเวณหน้าอก
คือมีหนองไหลเลือดคั่ง
แล้วก็เลยติดต่อไปยังคลินิกนะคะ

แต่พอไปถึงเนี่ยเจอเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่นี้ไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาล
แล้วทางคลินิกเองก็ปัดความรับผิดชอบ
อาการของผู้เสียหายรายนี้ก็หนักมากขึ้นหนักมากขึ้น
ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลรัฐนานถึงเก้าวัน
ด้วยอาการก็คืออาการติดเชื้อนั่นเอง
แล้วที่ออกมาร้องกับกองปราบ
ต้องการให้คลินิกออกมารับผิดชอบ

เพราะว่าทุกวันนี้เธอไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ

หน้าอกนี้ต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะเรื่องของอาการติดเชื้อนะฮะ
ใช่แล้วเธอก็บอกด้วยบอกว่าอยากให้ตรวจสอบ
ข้อมูลของแพทย์ของคลินิกให้ดีนะ
ก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำศัลยกรรม
อันนี้คือเธอฝากไปถึงคนที่คิดจะทำศัลยกรรมนะคะ
ส่วนทางด้านทนายรณรงค์เนี่ยก็บอกว่า
การตรวจสอบแพทย์ที่ศัลยกรรมผ่าตัด
เสริมหน้าอกให้กับผู้เสียหาย
เบื้องต้นเนี่ยจากการตรวจสอบแล้ว
พบว่าเป็นแพทย์ที่รักษาโรคทั่วไป
ไม่ใช่แพทย์เฉพาะทาง
และเบื้องต้นนะคะพบข้อมูลผู้เสียหายเพิ่มเติมมากกว่า สิบ คน
เกิดจากการเข้ารับการผ่าตัดเสริมหน้าอกกับแพทย์คนนี้นี่แหละ

ส่วนการตรวจสอบคลินิกว่ามีใบอนุญาตในการเปิดดำเนินการถูกต้องไหมเนี่ย
จะยื่นเรื่องให้กับทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ

แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะทางกองปราบก็มีการประสาน
ให้พนักงานสอบสวนกองกำกับการสี่
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด

ให้รับเรื่องดำเนินการสอบปากคำผู้เสียหาย

เข้าข่ายข้อหาช่อกงประชาชน
นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์

ก็จะมีการแจ้งความดำเนินคดีต่อไปนะคะ